และถึงเวลานะครับเช็คความพร้อมกับความฟิตของนักมวยในคู่เอกนะครับ
โดยคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ

คู่เอกเสาร์นี้นี่เพชรยะโสดาบรันสารคาม
ไข่ในหินของตำรวจน้ำดีแห่งมหาสารคาม

เตรียมป้องกันแชมป์ห้าสิบห้ากิโลกรัม
ลุยอย่างเดียวไฟล์นี้บอกว่าไม่ต้องคุยเยอะ
วงในเนี่ยตีได้ยันพระบินทบาทเหมือนเดิม
และนี่เพิ่งไปโกอินเตอร์กลับมาด้วยจากประเทศญี่ปุ่น
พอถึงแผ่นดินไทยปุ๊บซ้อมปั๊บ
เตรียมตัวเพื่อป้องกันแชมป์ที่ไทยรัฐไฟล์นี้โดยเฉพาะ
นี้ซ้อมดีมากครับบำรุงถึงครับ หลังจากชกที่ญี่ปุ่นมาก็เริ่มซ้อมเลยครับชกที่ญี่ปุ่นมา
ที่เก้าก็เก็บตัวซ้อมเลย คู่ปั้มก็เยอะครับ ตอนนี้ มั่นใจร้อยเปอร์

ดูร่างกายฟิตซ้อมโอ้โห
ทำเต็มที่นะ เอา

แชมป์และเพื่อผลจะสู

พี่น้องอะมั่นใจ สู้
ชูมือเต็มที่ เต็มที่ครับ อ่า ผู้ว่า

นักชกฝีมือดีจากพิษโลกมา
เต็มสูบ ฝึกทั้งทหารซ้อมทั้ง
มวยฝากบอกคู่ชกหลงทางเสียเวลา
หลงเธอเสียใจหลง
เหลี่ยมคมเพชรระวังจะ
เสียแชมป์

พร้อมที่จะบวกศอกบวกอะไรครับ

เขาผมก็ดูการการชกของเขา

เราแก้ไว้คือเราจะออก
แข้งแล้วก็ดักดักดัก

จุดแข็งเขาคือเขา
พละกำลังเขาดีครับแต่จุดด้อยของเขา
คือเขาเป็นมวยที่ความฉลาดน้อย

ถอยก็ได้รับก็ได้ ประเภทได้ บ็อกเซอร์
อะไรก็ได้ดูแล้ว
ถ้าเข้าทางมวยของเรา

จะเป็นแข้งซ้ายกับศอกครับศอกก็

น่าจะเก็บได้ครับ
นี่ผมว่ามีแตกครับ เชื่อว่า
เกมดุเดือดเตรียมรับศอกมาเชื่อ
เฉือนกันทั้งคู่แล้วแชมป์ห้าสิบห้า
กิโลกรัมจะอยู่ที่ยะโสธรเหมือนเดิมหรือย้าย
ทะเบียนบ้านไปที่พิศนุโลก
ติดตามพร้อมกันคู่เอกไทยรัฐเสาร์

ทางหน้าจอไทยรัฐสามสิบสองเอก

เก่าเจ้าเดิมรายงานครับ